คุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของปัญหาผัวเมียอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับ
คือเมียเขาเนี่ยตั้งท้องอยู่หกเดือนแต่สามีก็ติดยาครับ
บังคับให้เมียนั้นเสพยาบ้าไปด้วยแล้วก็บังคับให้เมียนั้นมีเพศสัมพันธ์ด้วย
จนเมียไม่ยอมสุดท้ายก็มีการแบบเอาปืนมาข่มขู่จะยิงเมียด้วยนะ
แต่ว่าก็แจ้งจำรวจเอาไว้รวบตัวได้นะครับเมียก็ปลอดภัยดี
นายมีลาบลิ้มประจันทร์อายุสามสิบสองปีถูกตำรวจภูทรกำแพงแสนนครปฐมจับกลุ่มตัวแล้วก็นำไปสอบปากคำที่โรงพัก
เพราะว่าใช้ปืนนั้นยิงข่มขู่และทำร้ายร่างกายเมียของตัวเอง
ก็คือนางสาวจริรัตน์นาคมณีอายุสามสิบปีและท้องหกเดือนเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านพักเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ตำรวจยึดของกลางเป็นปืนนะฮะเป็นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
ทางด้านของภรรยาเขาบอกว่า ก็อยู่กินกับผัวมาเนี่ยมาปีกว่าเพิ่งจะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดซึ่งเป็นบ้านของพ่อเลี้ยงของนายมีลาภได้ไม่นาน นะ
นายมีลาบมักจะใช้อาวุธปืนบังคับให้เธอเสพยาบ้าด้วยแล้วก็มีเพศสัมพันธ์มาตลอดเลยจนกระทั่ง ก่อนเกิดเหตุนายมิลาบก็เสพยาบ้าไปอารวาสตบตีทำร้ายเธอรวมทั้งใช้ปืนข่มขู่กล่าวหาว่าเธอมีชู้กับคนอื่น
เธอก็หนีไปหลบอยู่ที่บ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าผัวเนี่ยเดินถือปืนบุกเข้าไปในบ้านลากตัวเธอไปกลับไปที่บ้านจากนั้นเอาปืนจี้หัว